กฏการณ์แห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีนั้นคัดเลือกให้ปรากฏการณ์รอยยิ้มของคนไทยทั้งประเทศ
ถูกจัดเอาไว้เป็นปรากฏการณ์แห่งปีครับ
เนื่องจากว่าศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาตินั้น
มีส่วนสำคัญที่ทำให้รอยยิ้มเกิดขึ้นในหัวใจ
และบนหน้าตาของคนไทยทั้งประเทศ
แม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ มากมายก็ตาม
วันนี้ครับไทยรัฐทีวีประมวลภาพเหตุการณ์รอยยิ้มสำคัญสำคัญ
มาให้คุณผู้ชมนั้นติดตามกันอีกครั้งครับ
ปรากฏการณ์รอยยิ้มประเทศไทยของพุทธศักราช สองพันห้า

ยังเป็นความทรงจำที่ไม่ลบเลือน
เป็นรอยยิ้มที่เกิดจากก้นบึ้งของหัวใจคนไทยทั้งประเทศ
เมื่อต่างได้ทราบข่าวการเสด็จพระราชดำเนิน
ไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคล

ณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย

เป็นยิ้มที่เอมอิ่มอยู่ในหัวใจ
แม้บนใบหน้านองไปด้วยน้ำตาของความปิติ
ฉัตรมงคลรำลึกปีนี้เป็นปีที่ต่างจากที่ผ่านมา
อยู่ท่ามกลางความห่วงใยในพระอาการประชวน

ขณะประทับพักฟื้นพระวรกาย
หลังส่งรับการถวายการผ่าตัด

อยู่ณโรงพยาบาลสิริราชมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อย
การที่ทุกคนได้ไปเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท

ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้
รวมทั้งติดตามการถ่ายทอดจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ

ปรากฏการณ์รอยยิ้มประเทศไทย
ไปอีก ห้า วันหลังจากนั้น เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการถึงการเสด็จพระราชดำเนินกลับ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ
ที่พระตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวล หัวหิน
ทำให้ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านได้ถูกจับจองแน่นขนาด
ทั้งที่โรงพยาบาลสิริราชและเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินไปยังวังไกลกังวล
ประชาชนบางคนที่เดินทางมาจากจังหวัดไกล
ถึงกลับมาจับจองที่นั่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกันข้ามคืนก็มี
เพื่อได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด
อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ถูกบันทึกเป็นสถิติโลกลงในกินเนสบุ๊ก
นั่นคือกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม เดือนมหามงคล
ซึ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ส่งนำประสบนิกรไทยทั้งประเทศปั่นจักรยาน
เป็นจำนวนมากที่สุดถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยหกสิบหก คัน
ซึ่งปั่นไปเป็นขบวนโดยไม่หยุดที่ระยะทาง สี่ กิโลเมตร
ไบท์ฟอร์มัมทุกภาคส่วนร่วมกันสนองพระราชปณิธาน
สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ที่ทรงแสดงออกถึงความกระตันยูกระตะเวที
และจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ตลอดจนเพื่อการออกกำลังกายและความสามัคคีของประสบนิกรทุกหมู่เหล่า
ที่กรุงเทพมหานครเริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิต
จนถึงกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์
และกลับเส้นทางเดิม รวมระยะทาง สี่สิบสาม กิโลเมตร
จังหวัดต่างๆ เริ่มจากศาลากลางจังหวัดไปตามเส้นทางที่แต่ละจังหวัดกำหนด
และอีกรอยยิ้มของพลังแห่งความสามัคคีจากคนไทยที่ท่วมท้นไปทั่วโลก
กับกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งสมเด็จพระบรมโอลสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
พร้อมด้วยพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ทรงนำประชาชนนับแสนคน
ในประเทศไทยและต่างประเทศปั่นจักรยาน
โดยทรงเริ่มจากพระราณพระราชวังดุสิตไปตามถนนสายมังกร
หรือถนนสายทองคำเส้นทางสายประวัติศาสตร์ของชาวไทยเชื้อสายจีน
และผ่านโรงพยาบาลสิริราช ซึ่งเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นับเป็นภาพที่งดงามตลอดระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร
โดยมีประสบนิกรมาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จและชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด
ส่งท้ายความประทับใจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับรอยยิ้มประเทศไทย จากรถไฟสายประวัติศาสตร์
ขบวนพิเศษ พระที่นั่ง เก้าสี่ห้า จิตรลดา สะพานแควใหญ่
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ส่งนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
ในพระบรมราชุปธรรมไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตชุมชนในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
ราชบุรี และกาญจนบุรี เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
จนสร้างความดีใจความปลาบปลื้มใจแก่ประสบนิกรตลอดสองข้างทางเป็นยิ่งนัก
เพราะการเสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่งนั้นได้ว่างเว้นมาหลายปี
ประสบนิกรจึงพร้อมใจกันมาเฝ้าทุนละอองพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
เพื่อชื่นชมพระบารมีกันเป็นจำนวนมาก
โดยทรงรับการทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายสิ่งของอาหารและผลไม้
จากราศดรตามสถานีรถไฟต่างๆ ที่ขบวนรถจอด
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไร่ชาวสวนในพื้นที่
ทำให้ทุกคนล้วนปลื้มปิติจนหาที่สุดไม่ได้